ดูเหตุการณ์นี้ก่อนเขาบอกว่าโจรขึ้นบ้านสิบครั้ง
ไม่เท่ากับไฟไหม้ครั้งเดียวเพราะว่าครอบครัวนี้ที่พิษณุโลกนี่นะคะ
บอกว่าถูกไฟไหม้ที่บ้านไม่เหลืออะไรเลย
เพราะว่าไม่ได้หยิบอะไรออกมาเลยค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
เมื่อช่วงสายที่ผ่านมาเนี่ยนางนวรัฐเอกพาพันธ์นายกเหล่ากาชาติ
จังหวัดพิศนุโลก รวมถึงนายอำเภอบางระกรรมนายอัครโชค สุวรรณทอง
ก็ไปให้ความช่วยเหลือครอบครัวนี้ค่ะนางชาเลชมมิอายุห้าสิบห้าปี
อยู่ที่บ้านเลขที่ หนึ่งแปดหนึ่ง ที่หมู่สิบ บ้านพวง อำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลก
หลังจากเกิดเหตุคือไฟไหม้บ้านหลังนี้ช่วงเย็นเมื่อวานค่ะ
แล้ววันนี้ช่วงสายทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ก็ไปให้ความช่วยเหลือแต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานช่วงเย็น
คุณผู้ชมดูสิคะทรัพย์สินมีค่าบ้านทั้งหลังเสียหายหมดเลย
มีแค่เสื้อผ้าทรัพย์สินเล็กน้อยติดตัวอยู่แค่นั้นเองนะคะ
เจ้าของบ้านบอกว่าก่อนที่จะเกิดเหตุอยู่ที่ชั้นล่าง
อยู่กับสามีกับลูกสาวลูกชายแล้วก็หลานชาย
จู่เนี่ย มันเหมือนมีเสียงอะไรระเบิดที่บริเวณชั้นบน
หลังจากนั้นไฟดับพลึบเลยค่ะตัวเจ้าของบ้านก็เลยขึ้นไปดู
ปรากฏว่าไฟเนี่ย มันไหม้ลุกลามไปตามสายไฟอย่างรวดเร็ว
ทีนี้ก็เลยรีบลงมาข้างล่างบอกสามีบอกกับลูก
หนีเร็วหนีเร็วไฟไหม้ส่วนหลานชายวิ่งขึ้นไปชั้นบน
ดับไฟแล้วก็จะเอาพวกทรัพย์สินมีค่าออกมา
แต่ก็ไม่ทันเพราะว่าไฟโหมไหม้อย่างหนักเลยนะคะ
หลานชายต้องกระโดดจากชั้นบนลงมาข้างล่าง
เพื่อหนีเอาชีวิตรอดแล้วหลานชายก็ได้รับบาดเจ็บ
ทีนี้ตำรวจก็ต้องประสานกับกลุ่มงานตรวจสถานที่เกิดเหตุ
พิสูจน์หลักฐานหกมาตรวจสถานที่
เพื่อหาสาเหตุการเกิดไฟไหม้
ว่าจากชั้นบนที่เป็นจุดต้นเพลิงมันมาจากอะไร
แล้วดูสภาพหลังจากที่ดับเพลิงเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ไฟก็ไหม้ทรัพย์สินเสียหายทั้งหลังเลยค่ะ ครับ